ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับอากาศแปรปรวนเช่นเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้

ทำให้เกิดฝนตกหนักและคลื่นลมแรง
เราไปตรวจสอบภาคใต้เมื่อวานนี้กันนะครับ
ก็สภาพคลื่นลมที่รุนแรงพัดถล่มหลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างหนัก
โดยเฉพาะที่อำเภอศรีชนอำเภอเมืองอำเภอท่าสารา
แล้วก็ที่อำเภอปากพนังรวมถึงอำเภอหัวไซ
คลื่นอย่างที่เห็นนะครับซัดเข้ามาฝั่งริมถนนแบบนี้

ขณะที่น้ำทะเลหนุนสูงเข้าท่วมในหลายจุด
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจำนวนมากครับ
โดยเฉพาะในเขตอำเภอปากพนังแรงคลื่นที่สูง สองถึงสี่ เมตร
ได้พัดบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย
หมู่สองตำบลท่าพญาได้รับความเสียหายไปห้าหลังคาเรือนครับ
ส่วนถนนสายริมทะเลปากพนังหัวไซ

น้ำทะเลหนุนลมแรงแล้วก็คลื่นทะเลสูง

แล้วก็มีเศษวัสดุที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมา
อยู่บนท้องถนนจนรถนั้นผ่านไม่ได้แล้ว
โอ้โหค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควร
แม้กระทั่งว่าทางจังหวัดเองจะมีพนังกั้นไว้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าจุดนี้โดนทุกปีนะครับ

ออกช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยฝนนะครับ
แล้วก็ภัยขึ้นลมแรงนี้อย่างเร่งด่วนแล้ว

การแจ้งเตือนภัยผ่านทุกสื่อทุกช่องทาง
ให้ประชาชนรับทราบอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องครับ
ขณะเดียวกันนะครับได้เกิดเหตุเรือประมงชื่อเกรดพิชัย
ซึ่งเป็นเรืออวนปูออกไปหาปู
บริเวณปลายแหลมตะลุมพุกเขตอำเภอปากพนัง

ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดเรือล่มอับปาง

ทราบว่ามีผู้สูญหายไปจำนวนห้าคน
ทางตำรวจน้ำปากพนังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ได้ร่วมกันค้นหาแต่ยังไม่เจอผู้สูญหาย
จากคลื่นลมแรงไม่สามารถนำเรือออกไปได้
ซึ่งจะเริ่มค้นหาใหม่ในวันนี้ครับ
อกจากนี้กระแสน้ำก็ยังหนุนสูง
เข้าท่วมบ่อเลี้ยงกุ้งของนายปียวุฒิ
ส่วนลิ้มชาวบ้านตำบลปากพนังฝั่งตะวันออก

คิดเป็นเงินมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ
ก็เกิดเหตุคลื่นลมแรงซัดชายฝั่ง

ส่งผลทำให้น้ำทะเลได้เข้าท่วมบ้านเรือน
ของประชาชนในพื้นที่สี่หมู่บ้าน
ของตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสแล้ว
ก็คือหมู่บ้านบาเคะหมู่บ้านเกาะยาว

แล้วก็หมู่บ้านกูแบบลือดีนะครับ
ชาวบ้านไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้แล้ว

ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับ
คือนายสิทธิชัยศักดาแล้วก็ทหาร
พร้อมฝ่ายปกครองก็ได้ร่วมกันเร่งอพยพชาวบ้าน

อาศัยอยู่ชั่วคราวที่ศูนย์อพยพที่ทางจังหวัดนั้นจัดให้
ขณะเดียวกันน้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสแล้วนะครับ

ซึ่งอาจจะต้องมีการปิดถนนเป็นช่วงครับ
ขึ้นมาตรวจสอบที่สงขลากันบ้างนะครับ

ก็ยังคงพัดกระหน่ำรุนแรงอย่างต่อเนื่อง

เงือกทองจมน้ำทะเลเนื่องจากถูกคลื่นซัดกระหน่ำ
โดยแชร์ภาพแล้วก็ส่งไลน์ต่อกันว่อนในโลกโซเชียลเลยนะครับ
ทำให้หลายฝ่ายมีความกังวล
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วพบอะไร

ยังอยู่ยังอยู่ดีนะครับยังไม่ได้ถูกคลื่นซัดไปไหนนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดแหลมซิมิลา
ที่อยู่คู่กับเกาะหนูเกาะแมวมาอย่างช้านาน
ยังนั่งตรงานบนโขดหินท่ามกลางคลื่นลมแรงที่พัดกระหน่ำ

ก็เข้าใจเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยว
ที่เกาะหนูเกาะแมวนี้ของหาดสมิลานี้

ว่าสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวนี้จะถูกคลื่นซัดไปด้วยหรือเปล่านะครับ
ส่วนที่บ้านเกาะแร็ดหมู่สามตำบลดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
ถือว่าได้รับผลกระทบจากคลื่นสูงกว่าสามเมตร
ลมแรงซัดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย
ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านที่มีกว่าร้อยหลังคาเรือน
ได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนสองหลัง
โดยถูกคลื่นซัดนะครับจมลงในน้ำ
แล้วก็มีบ้านที่เสียหายบางส่วนอีกกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนครับ
โดยนอกจากนี้พื้นปูนซีเมนที่ยกสูงขึ้น

ทำให้ต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้า

นับว่ารุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ
เราก็เลยพยากรอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันสักหน่อย
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนออกมาในช่วงเช้านี้
เป็นฉบับที่ สิบเก้า แล้วเตือนออกมาตอนตีห้านี้เองนะครับ
ก็บอกว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือที่ปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยมีกำลังแรง
ทำให้บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณฝั่งชายฝั่ง
ให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง
แล้วก็ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งไปก่อน

ส่วนภาคเหนืออีสานเองยังมีกระแสลมตะวันตกจากประเทศจีน
ประเทศพม่าด้วยนะครับแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเรา
ทำให้สภาพอากาศนั้นยังคงหนาวเย็นอยู่
แต่ว่าถ้าตรวจสอบแบบเต็มตรวจสอบได้จากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ ใช่